มาเรื่องที่มาให้สืบกันสักอีกแล้ว

นะมีข่าวเมาส์มาให้ชาวเน็ตจับตาหลังจากพระเอก
เตรียมโบกมือลาต้นสังกัดโดยคำใบ้

ช่องดังไปเมื่อต้นปีที่แล้วแบบเงียบใครวะ

พระเอกคนนี้เซ็นสัญญาสองปี
ผู้ใหญ่ป้อนงานให้สองเรื่องว่ะนางกล่าว
แถมละครเรื่องหนึ่งยังเจอปัญหาคิวนางเอกไม่ลงตัว

แองจี้
ทำให้เลื่อนถ่ายทำมาเรื่อย
ล่าสุดวงในให้ข้อมูลว่าพระเอกออร่าเนี่ยเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่มาแล้ว
น่าจะได้ข้อสรุปคือไม่ต่อสัญญา
แล้วคงกลับบ้านเก่าที่จากมาว่ะ

เขาได้รับการเสนอด้วยว่าพอกลับไปช่องเก่าอะ

เขาเป็นระดับซุปตาของใครใครใคร

มีสองคนมีคนหนึ่งที่อายุเยอะ
อีกคนนึงที่อายุแบบเด็กอยู่

อีกคนนึงได้ไปจัดแล้ว

จะขอเล่นกับนางเอกซุปตาของช่อง

เพื่อจะมาดึงกระแสแบบให้อีกช่องหนึ่งดัง

คนนี้มาคุยแล้วแล้วคุยไม่จบ

ไม่เอาเดี๋ยวบอกพี่หนุ่มอีกทีนึง

นางเอกซุปตาบอกว่า มัน ผู้ใหญ่ใครเนี่ยเธอเขียนสิ
มั่นเบอร์ไหนคิดว่าจะมาเทียบคู่กับฉัน
ใหญ่ใครไอ้คนเล็กอะฉันรู้แล้วเพราะฉันอยู่ในเหตุการณ์ ไปแลกเปรียบ คนนี้รู้

เอาไหมหนุ่มเขียนนางเอกเสี้ยเลยนะ

เอ่ยชื่ออีก โอ้โห กูไม่เอาละ ไม่พูดเดี๋ยวไปพูดรายการอื่นเอา

เธอเขียนไปฉันไม่พูดฉันไม่พูดรายการนี้
กี้เขียนแล้วกันอย่าให้ทุกอย่างอย่าให้หลุดจากกู
แต่แบบทุกคนมองเขาเป็นแบบพ่อพระใจดีมาก

พี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นคนดีกว่าเยอะอะ พี่ soft กว่าเยอะ soft พี่ soft เลย พี่ soft เล
ใคร ใครเนี่ย ที่ตั้งแต่เรื่องแรก ตัวย่อตัวย่อครับไปแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องไป

ไม่หนูไม่พูดอยู่แล้วพี่ เขียนเขียนเขียน มดดำอย่าไปพูด

ฟังไม่ไม่ฟังใช่ไหม เป็นลูกสาวติดแม่มีข่าวอื้อฉาว อื้ออึงอยู่หลายรอบ มีละครตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมากกว่า ยี่สิบ เรื่อง คว้ารางวัลนักแสดงมาแล้วหลายเวที ผลงานละครเรื่องล่าสุดออกอากาศเมื่อ สอง ปีที่แล้วเคย ยังไม่รู้นางเอก
มีพลายกระซิบบอกว่าเธอจะหมดสัญญาปลายเดือนมีนาคม
ก็ได้รับข้อมูลว่าพระเอกนางเอกสองคนนี้จะหมดสัญญา
แต่ยังไงละครของทั้งคู่ก็ยังต้องออนแอร์ตามสัญญานั่นแหละ

โอเคพัก พักพักพัก เดี๋ยวกลับมา ไป พัก แป๊บหนึ่งค่ะ